มาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่คุณแม่มือใหม่ท่านหนึ่งกำลังต้องการคำตอบจากทางโรงพยาบาลค่ะ
ตั้งท้องท้องนี้เป็นท้องแรกค่ะตอนที่คลอดเนี่ยก็คือพยายามเบ่งลูกอยู่สามชั่วโมงแต่ว่าไม่สำเร็จ
ทารกไม่ออกมาสุดท้ายเนี่ยหมอตัดสินใจใช้ใช้เครื่องดูดทารกออกมานะคะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่ออกมาเนี่ยทารกไม่หายใจแล้ว
ทีมแพทย์ก็ส่งโรงพยาบาลอื่นมาช่วยรักษาเพื่อยื้อชีวิต
แต่ว่าไม่เป็นผลค่ะเธอสูญเสียลูกจากการคลอดนะคะ
เรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่ผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
แชร์ภาพเด็กทารกที่เสียชีวิตโดยมีข้อความบอกว่า
แม่ใจสลายทารกน้อยสำลักน้ำคร่ำเสียชีวิต
คุณหมอใช้วิธีการวีดีโอคอลมาอธิบายวิธีการทำคลอดให้พยาบาล
และผู้ช่วยพยาบาลช่วยกันทำคลอดอย่างทุลักทุเลกว่า สาม ชั่วโมง
แม่พยายามร้องขอให้ผ่าคลอดเนื่องจากเบ่งจนสุดแรงแล้ว
สุดท้ายตัดสินใจใช้เครื่องดูดทารกออกแต่ไม่ทันการ
ทารกสำลักน้ำคร่ำส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
ผ่านไปสองสัปดาห์สุดยื้อลูกน้อยจากไป
นี่คือข้อความที่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนำออกเผยแพร่
ทีมข่าวของเราไปพบกับผู้เสียหายค่ะก็คือนางน้อยอุ่นน้อย
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นแม่ของทารกที่เสียชีวิตค่ะ
บอกว่า สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยเจ็บท้องก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หมอบอกว่าปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนให้กลับบ้านไปก่อน
กลางคืนเธอปวดท้องอีกก็เลยไปหาหมออีกครั้ง
ครั้งนี้หมอให้แอดมิตรพอตอนเช้าเจ็บท้องมาก
ตอนนั้นเนี่ยปากมดลูกเปิดห้าเซน
ก็บอกกับทางโรงพยาบาลบอกขอย้ายขอย้ายโรงพยาบาล
ขอให้ส่งฉุกเฉินผ่าคลอดได้ไหมเพราะว่าเจ็บเหลือเกิน
ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องเซ็นชื่อว่าปฏิเสธการรักษาที่โรงพยาบาลนี้
แล้วก็ไปโรงพยาบาลอื่นเองตัวเธอเนี่ยไม่มีเงิน ก็เลยอยู่ที่นี่ต่อ
จนกระทั่งประมาณเที่ยงของวันที่ยี่สิบสิงหาคม
ก็ถูกนำตัวเข้าห้องคลอดสามชั่วโมง
เธอไม่สามารถเบ่งลูกออกมาได้
หมอที่ทำคลอดก็วีดีโอคอลคุยกับหมอที่โรงพยาบาลปทุมธานี
เพื่อจะช่วยทำคลอดให้โดยใช้เครื่องดูดทารกออกมา
แต่ปรากฏว่าตอนที่ออกมาทารกไม่หายใจแล้ว
บอกว่าอยากให้ทางโรงพยาบาลที่ทำคลอดรับผิดชอบ

แล้วเธอติดใจค่ะว่าทำไมถึงไม่ผ่าคลอดให้กับเธอค่ะ

หมอเขาก็ปั๊มหัวใจตีลูกให้เด็กให้ตื่น

เขาก็พูดมาว่าเนี่ยเพราะว่าเราไม่เบ่ง

อะไรก็โทษแต่แต่พยาบาลโทษแต่หมอว่าไม่แบบว่าไม่ช่วยเขาอะไรอย่างนี้
คือนะตรงนั้นคือหนูคิดว่าลูกหนูตายแล้ว
เพราะเขาพูดมาว่าให้ทำใจให้หนัก

หนูแค่สงสัยว่าทำไมเขาไม่อ่านรายละเอียดตั้งแต่แรกเหรอ

เรื่องนี้ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
ทางครอบครัวของทารกก็ได้นำร่างของทารก

โดยฝังที่วัดเกรดประพาค่ะ

หลังทำพิธีเสร็จก็ไปแจ้งความต่อเลย

แต่ว่ามีตัวแทนของโรงพยาบาลที่ทำคลอดนะคะ

แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือไว้จำนวนหนึ่งค่ะ
ขณะที่นายแพทย์สราวุธธนเสรี
มนวยการโรงพยาบาลธัญบุรีบอกว่า

ผลสรุปเรื่องนี้ส่งให้สาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ส่วนรายละเอียดนะคะและการแถลงข่าว
ต้องรอทางสาธารณสุขจังหวัด
เป็นผู้ให้ข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ